ท่านผู้ชมครับวันนี้ที่ชายหาดทะเลที่จังหวัดระยองนะครับ
พบศพถึงสองศพนะ ศพหนึ่งอยู่ที่หาดแม่รำพึง
อีกศพหนึ่งอยู่ที่หาดแสงจันทร์ โอ้โหทีนี้ต้องสืบสวนหากันหน้าดูแหละ
ไม่รู้ว่าเป็นใครที่ไหนอะไรยังไงนะครับอ่าศพแรกนะครับ
ตำรวจสพเมืองระยองพร้อมกับแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปตรวจสอบ
เป็นศพที่ลอยมาเกยอยู่ที่บริเวณชายหาดแม่รำพึงในพื้นที่ตำบลตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ
ที่เกิดเหตุที่บริเวณชายหาดแม่รำพึงเนี่ยก็มีชาวบ้านกับนักท่องเที่ยว
มายืนมุงดูอ่ามุงดูเป็นจำนวนมากนะครับจากการชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้น
พบว่าเป็นศพของผู้ชายแต่ไม่มีศีรษะนะฮะ
ไม่รู้ว่าหลุดไปไหนหรือว่าถูกตัดถูกหั่นอะไรมาตั้งแต่แรกหรือเปล่านะ
แต่ไม่มีศีรษะสภาพศพที่เจอเนี่ยเป็นสภาพศพเปลือยกายด้วย
ตามร่างกายเนื้อหนังเริ่มเปื่อยยุ่ยซีดขาวจนแทบจะหลุดออกมาเป็นชิ้นนะครับ
ข้อแขนมีรอยสักคล้ายกับตัวอักษรอยู่สามคำ
แต่ก็ไม่สามารถระบุได้ว่ามันมีความหมายว่ายังไงเป็นคำตัวอักษรแบบไหนอะไรยังไง
คาดว่าศพนี้ต้องเสียชีวิตมาแล้วกว่าหนึ่งสัปดาห์นะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เดินตรวจสอบบริเวณชายหาดแถวนั้นยังไงก็ไม่เจอศีรษะฮะ
ก็สันนิษฐานว่าอาจจะจมลงไปในทะเลไปแล้วหรือว่าถูกสัตว์ทะเลแทะกัดกินไปแล้ว
แล้วก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับตอนนี้นำศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้ง
อยู่ที่โรงพยาบาลจังหวัดระยองอันนี้ศพหนึ่งนะ อีกศพหนึ่งครับ
ตำรวจได้รับแจ้งว่าพบชิ้นส่วนของมนุษย์เป็นท่อนล่างตั้งแต่เอวลงไปอยู่ที่ชายหาดแสงจันทร์
ในท้องที่ของตะบนเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับอ่าก็ไปตรวจสอบก็พบว่า
ศพนี้ที่เป็นท่อนล่างตั้งแต่เอวลงไปเนี่ยสวมกางเกงในสีดำแต่ยังไม่ทราบเพศ
อ่าชื่อกับอายุนี่ก็ไม่รู้นะครับคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว
ไม่ต่ำกว่าหนึ่งสัปดาห์เช่นกันเหมือนกับศพที่เจอที่หาดแม่ลำพึงนะครับ
ตำรวจได้ประสานไปยังโรงพักในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียงว่ามีการแจ้งคนหายในลักษณะของการใส่เสื้อผ้า
หรือว่าลักษณะเหมือนกับศพที่เจอหรือเปล่านะครับรวมถึงกลุ่มเรือประมงต่างต่างในพื้นที่ใกล้เคียงด้วยว่า
มีลูกเรือประมงหายตัวไปหรือไม่ ทำให้ขณะนี้ยังไม่ทราบว่าผู้เสียชีวิตทั้งสองเป็นใครมาจากไหน
ต้องรอผลการชนะสูตรจากแพทย์อย่างละเอียดเพื่อนำมาหาเบาะแสของผู้ตายนะครับ
แล้วก็ยังไม่สามารถเสียชีวิตได้ยังไม่สามารถระบุได้นะครับ
ว่าเสียชีวิตจากการถูกฆาตกรรมหรือว่าจมน้ำเสียชีวิต
เพราะฉะนั้นหากใครมีญาติที่สงสัยว่าจะหายตัวไปในช่วงสักสัปดาห์
สัปดาห์กว่าแถวชายทะเลที่จังหวัดระยองนะครับ
ท่านติดต่อขอทราบความคืบหน้าหรือว่าไปดูศพได้
ที่โรงพยาบาลระยองหรือว่าสพเมืองระยองนะฮะ